ถึงเรื่องที่เราชวนคุยกันแล้วว่า

กับแท็กซี่ที่ไม่กดมิเตอร์

แท็กซี่บอกโอ๊ยไม่มีใครเขารับหรอก

ถ้ามีต่างชาติอะ เขาบอกเอากระเป๋า เอากระเป๋างั้นเปิดตูดค่ะ เป็นเพราะอะไรฝรั่งทำไมถึงไม่ไปอะ ใช่ครับต่างชาติไม่มีมิเตอร์แถวนี้เขาไม่ตรวจ ใช่เหรอแถวไหนคะ มันเป็นกฎของใครคะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไปอะ นั่นแหละครับไม่รับครับแท็กซี่คันนั้นไม่รับฮะ
เพชรบุรีย่านประตูน้ำครับน่าจะใกล้ๆห้างดังห้างหนึ่งสาวเจ้าของคลิปกับเพื่อนเนี่ยก็ช่วยกันยกกระเป๋าลงจาก

เขาก็ถามว่าเพื่ออะไรเนี่ยแล้วไล่ลงแบบนี้
ติดแฮชแท็กแถวประตูน้ำ เออ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์เลยครับน่าจะเจอกันเยอะเหมือนกัน
เขาบอกว่าแท็กซี่ย่านประตูน้ำไม่ได้บอกว่าทุกคันนะ
แต่ชาวเน็ตบอกว่าส่วนใหญ่ จะให้เหมาจริง นี่ไง
นี่ไงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ดูอยู่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์
ดูอยู่ผ่านทางยูทูป
คุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยว่าคุณผู้ชมเคยเจอกันไหมอะคะ
นี่แหละฮะเธอก็เลยมองว่าเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะบรรดาแท็กซี่ที่คิดแต่จะเหมาจะเหมาเวลาชาวต่างชาติมา
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยทำให้คนหันไปเรียกผ่านแอปพลิเคชันแทน
แล้วเขาก็แนะนำให้ไปแจ้งกรมขนส่งทางบกครับลงโทษแท็กซี่แท็กซี่เนี่ยตามกฎหมายต่อไปด้วย ค่ะ
เจ้าของคลิปชื่อคุณวุ้นเส้นเขาเปิดใจกับทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีว่า
เหตุการณ์มันเกิดวันพุธที่ผ่านมาตอนห้าโมงเย็นครับ
เธอพี่สาวหลานสาวแล้วก็ชายชาวเดนมาร์กทั้งหมด สี่คนโบกแท็กซี่ไปหลายคันเลยนะโบกอะไม่ไปคันนี้ไม่ไป ค่ะ อืม
พวกเธอจะกลับบ้านย่านพระประแดงที่สมุทรปราการก็
ส่วนหนึ่งอาจจะเข้าใจปลายทางมันไกล ก็คือ
จากตรงแยกตรงแถวประตูน้ำไปนู่น ประตูน้ำ พระประแดงอะ

เป็นช่วงที่แบบว่ารถติดเลยอะแถบนั้นย่าน นั้นนะคะ รถติดเลยครับ
กระทั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้เลยนะยอมไปครับ
ก็เลยเปิดท้ายรถจะขนกระเป๋าใส่ท้ายรถ
พอขนไปแล้วพอคนขับแท็กซี่เหลือบหันซ้ายมาเห็นอ้าว
มีชาวต่างชาติมาด้วยก็เลยเป็นตามคลิปนี้เลยครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยเธอบอกว่าเธอรู้สึกแย่มากเลยนะกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเธอก็เคยเรียกแท็กซี่ย่านประตูน้ำ
ไม่มีคันไหนปฏิเสธเลยนะ คือรับอะเรียกปุ๊บรับเลยเรียก
รับเลย ก็ดอมตอนนั้นโควิดไงคนก็ไม่ค่อยออกมาหรือเปล่า
ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีไงเขาก็จะไม่ปฏิเสธ
แต่ว่าเนี่ยพอมาเจอแบบนี้ตอนเย็นๆตอนฝนตก โอ้โหยากเหลือเกิน ครับ ยากเหลือเกินอะ
ผู้ชมมาฟังคุณวุ้นเส้นเจ้าของคลิปนี้หน่อยครับ
แล้วอะรู้เลยว่าแก้ไขอะไรไม่ได้ ต่อให้ไปแจ้ง ไปแจ้งลงแจ้งแจ้งอะไรกรมขนส่งใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมเพราะเห็นข่าวเนี่ยบ่อยมาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้เคยเจอขนาดนั้นก็แค่เคยเจอว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ด้วยความที่ค่ะ อืมข่าวเนี่ยมีเพื่อนฝรั่งมาด้วย แล้วเรามาเจอกิริยาของ
แล้วถ้าสมมุติเป็นเราที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วเจอคนต่างชาติทำกับเราแบบนี้มันก็เฟลล์นะพี่

สุดท้ายวันนั้นเนี่ยเธอก็เรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันแทนครับ
ก็เลยกลับบ้านได้ ราคา ที่เรียกแท็กซี่จากมิเตอร์จากแอปพลิเคชันเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
บาทเท่านั้นเอง เธอเห็นดังนั้นจากอะไรนะ อืม
ตรงประตูน้ำไปพระประแดงใช่ไหม ใช่

เนี่ยเห็นไหมคือคือบางทีแบบนี้เธอบอกว่าขอแบบไม่ต้องเรียกมาได้ไหม
ถ้าฉันอยากให้ฉันขอจ่ายเองจะรู้สึกสบายใจกว่า
นี่เราถามคุณผู้ชมแล้วเราก็คุยกับคุณผู้ชมนะคะ
ดูข้อความคุณผู้ชมที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาด้วย

ใช่คือเขาบอกว่าไม่รับคนไทยเอาคนต่างชาติเท่านั้นโบกไม่ได้เลย

ส่งข้อความมาบอกกันเพราะว่าอย่างกรณีนี้คนก็แนะนำเยอะว่าอยากให้แจ้งกรมการขนส่ง

เผื่อพี่แท็กซี่ดูไทยรัฐทีวีอยู่แล้วอยากจะแสดงความคิดเห็น
อยากจะพูดอะไรในมุมของคุณเนี่ยมาบอกได้เหมือนกันนะครับ